ตอนนี้สปอร์ตนี่ยิงหลาย ๆ ครั้ง

งานไลฟ์สไตล์คนไอที
ใช่นะคะจะเกิดขึ้นแล้วนะคะวันพรุ่งนี้
แล้ววันนี้ค่ะพี่หนุ่ยพงศุกร์ก็กลับมาที่สตูไทยรัฐของเรานะคะ
พร้อมกับผลิตภัณฑ์มากมาย
นี่โพสท่ารออยู่แล้วเดินไปหาพี่หนุ่ยดี
นี่โพสต์ท่าค้างอยู่นานนะเราให้กล้องตัดไป

วันนี้เรามากันที่นี่อยากจะมาปลุกคุณผู้ชมว่างานไอทีใหม่กำลังจะมาแล้วนะจ๊ะ
เอ๊ะ ผมเป็นแขกนี่ น้องเฟื่องระดาถามเถอะ
แต่ว่าจะเริ่มขึ้น สี่ วันรวดใช่ไหมคะพี่หนุ่ยคะ
ก็เป็นงานมหกรรมไอทีใหม่นะครับที่วันนี้เนี่ยขออนุญาตเตรียมเอาของที่จะไปโชว์ในงาน
มาที่ไทยรัฐทีวีก่อนที่แรกเลย จะมาเล่าให้ฟังว่าความน่าตื่นเต้นของการเปลี่ยนผ่านทางเทคโนโลยีตอนนี้มีอะไรน่าสนใจบ้าง อ๋อ
ใช่ไฮไลท์ในงานเนี่ยเห็นว่ามี สิบ อย่างเลยทีเดียวพี่หนุ่ย
เยอะมาก เอาตัวแรกก่อนเลยดีไหม เยอะมากค่ะ
แปลไทยคือโลกเสมือนจริง อ่า
ตอนนี้นะครับพอใส่แว่นนี้เข้าไปนะฮะ
ความรู้สึกเนี่ยมันเหมือนกับเข้าไปอยู่ในโลกใบใหม่อีกใบหนึ่ง
เป็นเทรนด์ประจำปี สองพันสิบหก เลยนะ สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ย
ส่เข้าไปหลายคนหูตื่นเต้นนี่มีหลายเครื่องด้วย
ทีนี้เล่าง่ายๆก่อนของที่เรามาเนี่ยนะฮะ ค่ะ
หลายคนอาจจะคิดถึงของถูกของราคาพิเศษที่แบบว่ามาซื้อ

ผมบอกเลยคนที่ทำของดีจริงๆเขารู้ตัวครับ
เขาไม่ขายถูกแล้วครับ เขาก็ต้องขายในราคาที่มันเหมาะสม นี่

ฉะนั้นเนี่ยเราทำหน้าที่คัดของดีที่สุด
ที่ รับคำแนะนำจากการรีวิวบนเวที อ่า อ่า
หลายคนยังไม่มีโอกาสได้สัมผัส เพราะว่าตอนนี้เนี่ย

ใช่ ค่ะ ตรงที่ว่าของจริงยังไม่ได้วางขาย
มีบ้างที่เริ่มเห็นในท้องตลาดนี่
ก็เอาโทรศัพท์มือถือเนี่ยมาเสียบใช่ไหมใส่

แล้วก็ เอาเลนส์ที่มาจากตัวกล่องกระดาษเนี่ยนะครับ อืม
ทำหน้าที่ในการซูมภาพเข้าไป
แล้วรวมตาซ้ายกับตาขวา
เพื่อให้เห็นภาพเดียวกันเป็น สาม มิติ

พอเสียบเข้าไปปุ๊บแล้วให้ซอฟต์แวร์มันทำงานนะครับ

กำลังจะแซวพอดีเลย ครับผมนะครับ

แล้วก็มาถึงนี่แหละของจริงแล้วนะครับ
สองตัวนี้นะครับเป็น สอง ตัวแรกในเมืองไทยเลย อืม

เป็นอุปกรณ์ที่แทนมือซ้ายมือขวา
เนี่ยฮะคุณอยู่ในเหตุการณ์เนี่ยดูภาพประกอบเลย

ในภาพเนี่ยมันไม่เห็นเป็นตัวแท่ง

ฉะนั้นเนี่ย เมื่อภาพมันห่อตัวเรานะครับ ค่ะ
โลกของการชมภาพยนตร์

ศึกษาเรื่องของการทัศนศึกษาเนี่ย

มันกลายเป็นสิ่งที่น่าแปลกประหลาด
เป็นอย่างมาก อะ เดี๋ยวผมใส่ให้ดูนะ เดี๋ยวให้ดูภาพในสิ่งที่ผมเห็นนะตอนนี้นะ อา นี่

ตอนนี้เราจะเลือกหนึ่งตัว เดี๋ยวผมต้องเอาจอยสติ๊กก่อนอ่านี่นะครับ

การเข้าไปอยู่ในโลกเสมือน เพื่อให้ เห็นว่าโลกเสมือนคืออะไรเห็นไหม อา ค่ะ

คือสิ่งที่อยู่ในหน้าจอตอนนี้เนี่ยอ่า
ก็คือสิ่งที่ตามสายตาพี่หนุ่ยจริงๆนะคะ
ถ้าสวมแว่นนี้ไปคือเหมือนจะหลุดเข้าไปในสถานที่นี้เลย
คือทุกคนเนี่ยเวลามองจอเรามองเป็นจอสี่เหลี่ยม
แต่พออันเนี้ยมันอยู่รอบตัวมันเหมือนกราฟิกห่อแล้วอยู่จริง

นี่ ตัวอะไรคะ เงยค่ะเงย ค่ะ นี่ฮะและผมสามารถเดินได้นะฮะเดิน เข้าเดินออกแล้วเนี่ยดูนะฮะ

คือผมรู้สึกได้เลยว่าเฮ้ยนี่มันคือไดโนเสาร์ที่มันอยู่ตรงหน้าจริงๆ
เพราะว่าภาพกราฟิกของโลกนี้มันห่อผมไว้

นี่เห็นไหมถอดปุ๊บก็หลุดออกมาเหมือนกันภาพก็หยุดตามด้วย
ปัจจุบันนี้เขาก็ทำคล้ายสมุดเข้าไปทุกที
น้องเฟื่องดูสิอย่างกับแฟ้ม หนังสืออะไรสักอย่างหนึ่ง โอ้โห

เขาเปิดมาเนี่ยเขามีกล้องแท็กแบบ สาม มิติ

บางทีเราอยู่ในอากับกริยาที่ไม่เหมือนเดิม
มันสแกนไม่ผ่าน ตอนนี้มันเป็นสแกน สาม มิติละ อ๋อ
มันมีปากกาที่มีแม่เหล็กดูดแกรปมาได้เลยนะครับ
เป็นแบบนี้เอาไว้ใช้งานนะครับ มีหลากหลายมากนะครับ
ประกอบกันเหมือนกับชิ้นส่วนรถยนต์
คือประกอบเพื่อให้สร้างความแม่นยำ

จีนไม่ธรรมดาแล้วนะ จีนอินเตอร์แล้วทุกวันนี้นะครับใช่
ปัจจุบันเนี่ยไทยรัฐทีวีมีภาพถ่ายทางอากาศ ค่ะ
อยากเห็นไหมว่าเขาถ่ายแบบไหนเขาใช้อุปกรณ์แบบไหนอา
เรารวมโดรนนะครับอากาศยานไร้คนขับไว้เยอะมาก
ก็ไปดูกันนะครับ เพื่อจะดูว่าเดี๋ยวนี้
การถ่ายทำภาพมุมสูงเนี่ยเรียกว่าน่าสนใจขึ้นนะครับ อ่า
ก็เป็นครั้งแรกที่เอามาใส่เป็นกล้องสองเลนแบบนี้
เฟื่องระดาชอบนี่เวลาถ่ายภาพ mirrorless อะไรต่าง
ค่ะ เออ นะคะอันนี้สู้ได้เลยคุณภาพดีมากนะครับ
แปลว่างานนี้เนี่ยแน่นอนนวัตกรรมจัดเต็มเพียบ
แล้วก็ไม่ใช่แค่งานที่มีสินค้าลดราคา

ย้ำอีกครั้งหนึ่งค่ะงานวันไหนที่ไหนคะพี่หนุ่ยคะ
หัสที่ ยี่สิบสาม ถึงอาทิตย์ที่ ยี่สิบหก นะครับ
เราจะเจอกัน สี่ วันพฤหัสศุกร์เสาร์และอาทิตย์
นะครับ แล้ว ก็พื้นที่ หนึ่งพันแปดร้อย ตารางเมตรนะครับ ค่ะ อืม
เราใช้คำว่าช็อปมันเดินสบายงานไลฟ์สไตล์คนไอที
ไม่มีการเอาเครื่องเสียงมาเปิดอัดกันนะ

แต่จะมีเวทีกลางที่จะรีวิว interview talk นะครับให้ความ รู้ อ๋อ ค่ะ อืม

นะครับสิบแปด นาฬิกาของทุกวันเราจะมีอ อดิชั่นใช่อืม
ใช่ เคยดูใช่ไหมครับทางไทยรัฐทีวีรายการนั้นแหละครับ

ใช่ค่ะ เพราะฉะนั้นไปกันได้นะคะ ตั้งแต่ สิบ โมงถึง สอง ทุ่ม
มาเจอกับพวกเราแวะเวียนกันไปได้ด้วยนะคะ ถูกต้องเลยครับผม

วันนี้ก็ต้องลาคุณผู้ชมไปพร้อมกับพี่หนุ่ยเลยแล้วกัน
นะคะแล้วก็อย่าลืมงานช็อปมันเดินสบายงานไลฟ์สไตล์คนไอที

ขอบคุณคุณผู้ชมที่รับชมในช่วงนี้นะครับ